วันนั้น กำลังแบบกำลังตื่นเต้นกับพี่ชายที่กำลังจะแต่งงานเดือนกันยาวันที่เจ็ดนะคะ
แล้วทีนี้พี่ชายโทรเข้ามาทางไลน์
เราก็อุ๊ยกำลังพี่ชายกำลังโทรเข้ามาจะคุยเรื่องการงานแต่งงานอะไรประมาณนี้

เจ็ด ใช่ค่ะ อ่า
แล้วเราก็กำลังตื่นเต้นอยู่กับเขาด้วย

เราก็รับสายก็เอออะไรประมาณเนี้ยค่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ในในสายก็บอกว่าใช่น้องชายของพี่จำนงไหม
เราก็บอกว่าใช่ค่ะตอนนั้นก็ใจไม่ดีแล้ว
แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้พี่ชายเสียชีวิตอยู่ที่บังละมุงนะ

เขาบอกไม่รู้เหมือนกันล้มตายว่าอย่างนี้
เราก็ทำอะไรไม่ถูก

เพราะว่าเพิ่งเสียพ่อไปเมื่อไม่นาน

ก็เลย แสดงความเสียใจจริงคุณแม่มีนี่มาเสียลูกชายเหรอ
คุณมินซอบอกว่าก็กำลังตื่นเต้นกับงานแต่งงานที่กำลังจะจัดขึ้นของคุณจำนง

แล้วมีโทรศัพท์ทางไลน์มาก็คือไลน์ของคุณจำนง
ใช่ค่ะ มาที่

แต่ปลายสายไม่ใช่เสียงของคุณจำนง ใช่ค่ะ

คุณจำนงเสียชีวิตแล้ว ค่ะ

แล้วตอนนั้นเขาแจ้งว่าอะไรยังไงทำไมถึงเสียชีวิตมันอะไรเขาบอก
เขาก็พูดสั้นว่าล้มตายอยู่ที่บางละมุงให้มาดู
ค่ะตอนนั้นก็ทำไม่ถูกอยู่คนเดียวด้วยที่บ้าน
ก็เลยทำยังไงดีนะโทรหาแม่ก็ไม่ได้
เพราะแม่ก็อายุเยอะแม่รู้นี่แม่คงรับไม่ได้
โทรหาพี่สาวหลายสายเขาไม่รับก็เลยตัดสินใจโทรหาแม่
พอโทรหาแม่แล้วบอกว่าแม่ พี่ไม่อยู่แล้วนะ
แม่ก็บอกไปไหนไปไหนไม่อยู่ไปไหน
บอกมาบอกแม่ใจเย็นพี่เขาไม่อยู่แล้ว
ไปไหนมึงบอกกูมามันไปไหนไปไหน
แม่ก็ช็อกแบบสติแตกไปเลยแล้วพี่สาวก็แย่งโทรศัพท์
อืมก็เลยได้ข่าวว่าพี่ชายเสียชีวิต
เราก็นั่นนะคะก็รีบไปโรงพยาบาล
ระหว่างนั้นที่เกิดเหตุนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่
พี่อนุรักษ์พี่ชายของคุณจำนงเนี่ยก็อยู่บนเรือใช่ไหมฮะ

ได้เห็นเหตุการณ์ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายในตอนนั้น ไม่ไม่
นอนข้างเครื่องปั่นไฟแล้วครับอ่า

ครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับทางพี่อนุรักษ์ด้วยนะฮะ
คือที่ที่ทะเลที่นาจอมเทียนสัตหีบชนบุรีนะฮะ
เรือที่ทำงานกันเนี่ยเป็นเรือของบริษัทต่างชาตินะ

เป็นหนึ่งถูกน้ำถูกน้ำใจให้ เรืออีกสองลำสามลำ
ความจริงก็จะทำงานกันเรือสามลำของของกลุ่มบริษัทนี้
แต่ที่พี่ชายกับคุณจำนงทำงานเนี่ยมีสองลำ
ลำหลักก็คือเรื่องของการดูดทรายใช่ไหมฮะ
พี่อนุรักษ์เนี่ยทำงานเรือลำที่สองลำนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ใช่ไหมฮะส่วนคุณจำนงที่เสียชีวิตเนี่ยจะทำงานเรือลำที่หนึ่ง
ซึ่งภารกิจหลักๆก็คือบรรทุกพวกน้ำดื่ม น้ำอาบน้ำใช้ น้ำอาบอะไรต่างๆนานาต้องทำงานคู่กันอยู่แล้ว ครับ
วันนั้นน่ะ คุณจำนงซึ่งปกติอยู่เรือลำที่หนึ่ง
แล้วเขาจะทำหน้าที่ดูแลพวกการผูกเรืออะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
ทุกอย่างค่ะ ค่ะค่ะทำทุกอย่าง ทุกอย่างบนเรือ
แล้วเรือลำที่สอง พอดีไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีคนงานที่จะต้องทำหน้าที่ผูกเรือ
คุณจำนงก็เลยกระโดดข้าม ไปทางหัวเรือ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินเลาะมามาถึงส่วนท้ายเรือเพื่อจะ ผูกเรือ ผูกเรือค่ะ
แล้วมันมีเครื่องปั่นไฟอยู่ ใช่ค่ะ ครับ อยู่ดีดีก็ โดนช็อต โดนช็อตตรงนั้นเลยค่ะ

พี่อนุรักษ์ตอนนั้น อยู่บนเรือลำที่สองนะ

ตอนเทียบเรือเสร็จแล้วแล้วก็ผมเดินลงมาชั้นล่าง

มาถึงเห็นน้องชายนอนอยู่แล้ว
ครับผมลงมาชั้นขับเรือชั้นบนลงมาชั้นล่าง
ก็ ลงบันไดเขาเห็นน้องนอน

ผมก็ดึงมาเรียก

ดึงมานอนนอนยาวเลย
ตอนนั้นรู้ไหมว่าถูกมีไฟช็อตไฟช็อตไฟรั่วอะไรยังไง
ก็มีรถไม้อยู่ครับ มีกลิ่นไหม

คือเสียชีวิตเลยไหมฮะหรือว่าเขาพาไปโรงพยาบาลหรืออะไรยังไง
เสียเลยครับ เสียชีวิต